เสียงที่ยังขาดอยู่ตรงนี้คุณคุณภูมิธรรม คิดว่าหาจาก
ซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงสส หรือซีกสองร้อยห้าสิบสวตรงไหนง่ายกว่า เอ่อมันตอบยาก
ด้วยเงื่อนไขว่าอย่างถ้าเป็นเป็น ร้อยแปดสิบแปดเนี่ย แต่ละพรรคก็แตก
ต่างกันในหนึ่งร้อยแปดสิบแปดไม่ได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดก้อนเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละพรรคที่เราจะชวน
ดึงมาเนี่ยเราก็ต้องมาดูแต่ละคนว่าอ้าวชาติไทยสิบ
เสียงนี่เราติดขัดอะไรไหมประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าติดขัดอะไรไหมภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดติดขัดอะไรไหมของสองลุงก็มีนี้นี่เราติดใจไหมสมมติว่า
พูดไปแล้วว่าเราไม่เอาสองลุงเราตัดสองลุงออกก็มี
นี่ดึงมาคือดึงมาร่วมเลยหรือว่าแค่ดึงมาโหวตให้เป็นนายก ก็ได้
ทั้งสองระดับครับก็คือว่าถ้าดึงมาร่วม ได้

ยังไม่ปิดประตูว่าจะมีกันแค่สามร้อยสิบสองเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ครับก็คือดึงมาให้คุยกันแล้ว

ก็อาจจะโหวตให้ได้โดยไม่ต้องเข้าร่วมรัฐบาลก็ได้

หรือเขาคิดว่าควรจะต้องร่วมรัฐบาลแปดพักรับได้ไหม
ถ้าสมมุติว่ารับไม่ได้เลยไม่มีเงื่อนไขนี้เลยนะครับ
ก็มันอาจจะมีบ้างแหละ
เพราะสามร้อยสิบสองก็มีฝากนี้ขึ้นมาได้อย่างน้อยสองเสียง

ความจริงไม่ต้องไปหาเสียงสวหรอก
ดึงภูมิใจไทยมาพักเดียวเจ็ดสิบเอ็ดเสียงเนี่ยจบเลยเป็นนายกเลย

ถ้าภูมิใจไทยมาก็สามารถโหวตนายกได้แล้ว

แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างนั้น

ภูมิใจไทยมีอุดมการความคิดที่เสนอเรื่องเรื่องกัญชาอย่างนี้ได้ไหม
ซึ่งถ้าเขาบอกว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรเขาได้ทำหน้าที่แล้ว

หรือจะสามารถที่มาร่วมกันและสามารถคุยกัน
ว่าเราจะใช้โอกาสนี้ช่วยกันทำงานเพื่อชาติ
แล้วก็ช่วยกันมุ่งมั่นทำให้เกิดบรรยากาศที่เป็นประชาธิปไตย

แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับความยอมรับของแปดพัก
นะครับที่ที่เป็นแกนนำสามร้อยสิบสองเสียง
อย่างถ้าจะไปถ้าจะไปเจรจาหรือไปพูดคุยกับทางภูมิใจไทยจริงอย่างนี้
แน่นอนว่าทางก้าวไกลกับภูมิใจไทยเขาก็จะมีเรื่องนโยบายที่ที่มันไม่ตรงกันอยู่
ใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยสมมุติถ้าเพื่อไทยไปคุย

เพราะว่าเป็นแก่นำรัฐบาลว่าเขาจะโอเคกับภูมิใจไทยไหม

คือถ้าแปดพักไม่เห็นพ้องต้องกันมันรับไม่ได้อยู่แล้ว สมมุติ

ในหลักการกันก็น่าจะคุยกันต่อได้

หรือว่าอีกพักที่เหลือก่อนว่าโอเคหรือเปล่ากับภูมิใจไทย

ถ้าแปดพักเห็นเหมือนกันว่าทำได้ก็ทำ
ถ้าแปดพักบอกทำไม่ได้มันก็ต้องทำไม่ได้
ถ้าถ้าสรุปว่าทำไม่ได้ในซีกนี้เลย
ก็ต้องไปดูที่สวนะครับ

ก็ต้องถามว่าตอนนี้ก้าวไกลทำได้เท่าไหร่แล้ว
อีกเจ็ดพรรค มีความสามารถในการจะทำนี้ได้อีกเท่าไหร่

ตกลงได้คุยกับพักอื่นบ้างหรือยัง
คุยกับพักอื่นในแปดพักเนี่ยเราเคยถามนะครับ

สวตอนนี้มีอยู่ในมือแล้วเท่าไหร่
ที่ได้คุยกันและเข้าใจแล้วก็จะโหวตให้ ครับ
ท่านก็บอกว่ามั่นใจ มีครบไม่พูดตัวเลข

ก้าวไกลบอกมั่นใจแต่ไม่ได้บอกตัวเลข
เราก็บอกว่าถ้าท่านมั่นใจพวกเราก็คลายใจนะ
แต่ว่าถ้าให้ชัดเจนท่านควรจะบอกว่า
โอเคแล้วกี่เสียงมีเท่าไหร่เราจะได้ทำงานช่วยเหลือ
แต่ก็บอกว่าก็เดี๋ยวเราขอเวลาทำให้มั่นใจมากขึ้น
ณขณะนี้เขามีตัวเลขอยู่ในใจว่าได้คุยแล้ว
มีความเข้าใจกันแล้วในสิ่งที่ติดค้างหัวใจกันอยู่
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราในฐานะพักร่วม
แก่นำบอกว่าคุยแล้วมั่นใจเราก็ต้องมั่นใจครับ
เราก็ต้องฟังแต่ว่าถ้าถ้าเขาบอกว่าไม่ต้องแล้ว

คิดว่าเชื่อมั่นในคนที่เป็นแก่นำ
เพราะฉะนั้นเขาเพราะเป็นส่วนได้เสียโดยตรงถูกไหม
ถ้าบอกมั่นใจแล้วเนี่ยคนอื่นก็ไม่ต้องกังวลใจอะไร
ทำอะไรได้เพิ่มก็ทำไปไม่มีอะไรเสียหายนะครับ
แต่ว่าถ้ามันโหวตไม่ได้นี่ก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องมาคิดอีก
บรรยากาศมันดูเหมือนกั๊กเลยนะฮะคือ
คือเหมือนกับว่าทางเพื่อไทยเองก็อาจจะ
จะไปช่วยก็ไม่รู้จะช่วยแบบไหนยังไง
เพราะเขาบอกเขามั่นใจแล้ว อะไรอย่างนี้เหรอ

เพราะว่าอย่างทางพักเพื่อไทยก็เคยได้บอกว่า
เรารู้จักสวที่อยู่ในจังหวัดของเรา

แล้วก็เป็นคนความแนวคิดที่ดีที่ที่รู้สึกว่า

และอยากเห็นประเทศเนี่ยมีรัฐบาลโดยเร็วเนี่ย
เราก็มีเราบอกว่าเรามีประมาณสิบคนที่เราทำได้เนี่ย
แต่ว่าเราทำได้แค่ชี้เป้านะครับ
ก็ยังไงที่สุดก็ต้องอยู่ที่พักแก่นำว่า
รับได้ไหมก็ต้องไปคุย นะครับอืม
เราก็ชี้เป้าให้มันเราได้คุยแล้วขั้นต้น

ก็ท่านต้องไปคุยแล้วท่านคุยแล้วท่านมั่นใจก็ต้องจบ

ทำงานส่วนหนึ่งแล้วก็ชี้ให้เขาตัดสินใจ

ถ้าเราทำได้หกสิบสี่เสียงขึ้น

ก็สามารถได้นายกรัฐมนตรีในโหวตแรก
แต่ถ้าเจ็ดสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบสี่เสียงเนี่ยบวกเนี่ยทำไม่ได้
มันก็จะปรากฏให้เราเห็นในวันโหวตนายกรัฐมนตรีว่าโอเค
เพราะฉะนั้นผลของวันที่สิบสามมีความหมายมาก
ในการที่จะสามารถเห็นได้ว่าโอเคตกลงสวมาหรือไม่มาเท่าไหร่
ถ้าคุณพิธาแพ้นิดเดียวไม่มาก อ่า
คำว่านิดเดียวก็อาจจะหนึ่งเสียงสองเสียงห้าเสียงสิบเสียง
ซึ่งยังรู้สึกว่าอยู่ในวิสัยที่น่าจะแก้ปัญหาได้

หรือไปเอาตรงไหนเพิ่มมาอีกสิบกว่าเสียงก็ต้องทำหน้าที่ให้ได้
จนกว่าเราจะชนะทั้งนี้
จะจะโหวตได้กี่เสียงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ถ้ามาถึงปั๊บไม่มาร่วมประชุมจำนวนมาก
หรือโหวตยังไงก็แพ้หลุดลุ่ย ไม่สามารถตั้งได้

ถ้าพักแก่นำยังยืนยันก็ต้องใช้เหตุผลคุยกันนะฮะ

ถ้าสังคมรู้สึกว่าต้องรีบแก้ปัญหาแล้ว
ต้องรีบดำเนินการใหม่แล้ว

ก็โอเคเราก็ต้องมาหารือกันว่าถ้าสังคมคิดอย่างนี้เป็นไง
สังคมบอกว่าไม่ได้หรอกมันไม่ชอบทำ
เพราะงั้นยังไงก็ต้องฝืนเดินไปให้ได้ไปให้สุด
ก็ต้องว่ากันส่วนประธานสภาก็ดี
ท่านเป็นคนกลางซึ่งไม่มีส่วนได้เสียกับใคร

โหวตแล้วต่อไปยังไงก็ไม่ได้ชัดเจน

ถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยยังมีเวลาควรให้เขา

แสดงว่า พักร่วมไม่ติดใจอะไร

นั่นหมายความว่าคะแนนของคุณพิธาในการโหวตวันแรก สิบสาม กรกฎาคมนี้
มันจะเป็นตัวประเมินสถานการณ์ว่า
จะมีการโหวตไปอีกสักกี่ครั้งใช่ไหมอย่างอย่างเช่นสมมติวันแรกโหวตมาแล้วถ้าสมมุตินะฮะ
ได้สามร้อยสิบสองนั่นเท่ากับว่าไม่มีเพิ่มเลย
คืออยู่เนี่ยสามร้อยสิบสองที่แพ็กกันอยู่แปดพรรคเนี่ย
อันนี้เราต้องมานั่งดูแล้วว่าโอ้โหอีกหกสิบสี่เสียงเนี่ย
มันใกล้หรือมันห่างไกลแต่ถ้าวันนั้นได้สามร้อยครับ
ขาดไปแค่หก อ่าอย่างเงี้ยก็ค่อยมาประเมินกันว่า

อันนี้ก็คือความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้น
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไง
แต่ว่าจริงเราต้องยอมรับว่าในหมู่พวกเราที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
เราไม่ค่อยอยากมีท่าเท่าไหร่นะครับ
การมีท่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หมดท่านู้นท่านี้ท่านี้ท่านู้นมันไปได้หมด
เพราะฉะนั้นจริง ๆ วันนี้เราตั้งใจมุ่งมั่นว่าเราจะเอาพิมพิธาเป็นนายก แล้วเราจะช่วยกันสุดกำลังเพื่อจะโหวต
แต่ว่าผลโหวตที่เป็นจริงนั่นแหละออกมายังไงเนี่ยมันจะบอกเราว่าเราควรจะทำไง

คุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ